สถานการณ์น้ำกันคุณผู้ชมคะก็ต้องบอกว่าสถานการณ์น้ำภาคกลางเนี่ย
เริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะคะปริมาณของน้ำปิงไหลเข้าจังหวัดนครสวรรค์
ส่งสัญญาณว่าเริ่มลดลงแต่ว่ายังต้องเฝ้าระวังอยู่นะคะ
นี่แหละค่ะนครสวรรค์ที่ชุมชนต้นแม่น้ำเจ้าพระยา
พื้นที่รุ่มเนี่ยถูกน้ำท่วมแล้วนะคะระดับน้ำสูงเฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร
เพราะว่าตรงจุดนี้เป็นแอ่งกระทะนะคะตอนนี้จะเข้าบ้านออกบ้านต้องใช้เรือแล้วนะคะ
ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครสวรรค์
สำรวจพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะส่วนพื้นที่เศรษฐกิจตัวเมืองปากน้ำโพ
ยังไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใดนะคะระดับน้ำยังอยู่ต่ำกว่าตลิ่งหลายเมตร
แล้วก็ตรงจุดสำคัญเนี่ยเขามีกำแพงเขื่อนป้องกันค่อนข้างสูงด้วยนะคะ
อันนี้คือที่นครสวรรค์นะคะ อุทัยธานีตามมานะคะ
อุทัยธานีชาวบ้านกว่าสี่สิบหลังคาเรือนตอนนี้ต้องขนย้ายสิ่งของมาอยู่ที่ถนน
นี่ไม่ใช่บ้านนะคะย้ายของมาอยู่ข้างถนนแล้วเห็นเตียงคนเจ็บไหมคะ
นั่นคือผู้ป่วยติดเตียงนะคะคุณสุรัตน์ซึ่งเป็นแม่ของผู้ป่วยติดเตียง
เป็นลูกชายเนี่ยค่ะก็ต้องขนเอามาไว้ที่ข้างถนน
ชั่วคราวไปก่อนกลัวว่าอยู่ในบ้านน้ำท่วมจะไม่ปลอดภัย
เดี๋ยวสัตว์เลื้อยคลานงูเงออะไรมานะคะครอบครัวอื่น
ในบริเวณนั้นก็ขนของมาไว้ริมถนนแบบนี้เหมือนกันนะ
อันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเข้าไปดูหน่อยนะคะนี่ค่ะ
ส่วนที่ชัยนาธค่ะชัยนาธเนี่ยได้รับผลกระทบจากเขื่อนเจ้าพระยาที่เร่งระบายน้ำนะคะ
น้ำท้ายเขื่อนก็เพิ่มสูงขึ้นเรียกว่าเป็นรายชั่วโมง ประชาชนที่อยู่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาตอนนี้ได้รับความเสียหายกว่า แปดร้อย ครัวเรือนนะคะ
น้ำเข้าท่วมบ้านแล้วนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า ทุกครั้งที่มีอุทกภัยเนี่ย
ตรงจุดนี้ท่วมทุกครั้งแต่ถามว่าชินไหมไม่มีใครชิน
ทำใจให้ชินไม่ได้นะคะทางเทศบาลตอนนี้ก็ช่วยกันกั้นน้ำ
เอากระสอบมากั้นน้ำแต่ว่ามันกั้นไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าน้ำเนี่ยคือมันมันขึ้นเร็ว มากในแค่ ชั่วข้าม คืนนะคะ เป็นไงบ้างครับ ชินไหม
อันนี้ก็คือที่ชัยนาธสถานการณ์นะคะ อ่างทองค่ะ
ลงมาที่อ่างทองก็ต้องบอกว่าเกินต้านต้องใช้คำนี้เลยค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้อยู่ที่อำเภอป่าโมก
หลังชุมชน แปด เก้า และ สิบ ตำบลบางปลากกนะคะ ปรากฏว่าเนี่ยค่ะมันพัง
ครับมันพังเพราะว่าน้ำเนี่ยกัดซะนะคะเอ่อขยายวงกว้างกว่ายี่สิบเมตร
เพราะฉะนั้นเนี่ยระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ไหลแรง
พนังเนี่ยต้านแรงน้ำไม่ไหวพังลงมาแล้วขยายวงกว้าง
น้ำไหลท่วมบ้านเรือนตอนนี้เนี่ยกว่าสามร้อยหลังคาเรือนแล้วนะคะ
ต้องเร่งขนของหนีน้ำกันจ้าละวันเลยนะคะเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าคาดว่ามันก็จะต้องสูง
ไหลทะลักเข้าท่วมสูงขยายวงกว้างต่อไปด้วยนะคะ
อันนี้คือสถานการณ์ที่ต้องจับตาดูที่อ่างทองค่ะ ครับ เอาละครับ